หึงหึงตามไปร้านข้าวแกงของเมียนะครับคือจะไปทำร้ายแหละ
แต่ปรากฏว่าเมียเนี่ยรู้ทันเข้าห้องปิดประตูล็อกเลย
สามีทำยังไงผัวทำยังไงเผารถซะอย่างนั้น
นี่แหละครับภาพเล่าเรื่องได้ชัดเจนเลย
ผู้ก่อเหตุมาถึงปั๊บเมียปิดประตูห้องใช่ไหม
ล็อกใช่ไหมฉันทุบรถ ทุบกระจกรถแล้วก็หาเศษวัสดุแถวนั้นน่ะ
สุมเข้าไปแล้วเผา
เผารถที่เบาะหลังนี่ฮะเบาะหลังที่ผมบอกนะครับ
จากนั้นก็เดินออกไปอย่างใจเย็นเลยดีนะคนอยู่แถวนั้นนั่งกินข้าวกันอยู่มาช่วย
เนี่ยครับชาวบ้านระแวกนั้นสังเกตแล้วเอ๊ะทำไมสัญญาณการขโมยมันดังนะ
รีบวิ่งมาดูครับแล้วช่วยกันดับไฟเหตุการณ์เกิดขึ้น
สองทุ่มเมื่อวานนี้ ล่าสุดนางสาวอโนชาสุมิตรเจ้าของรถคันดังกล่าวเนี่ย
ไปแจ้งตำรวจแล้วนะสภ.เขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีนะครับ
ให้จับใครอะจับสิทธิชัยสุมิตรเป็นสามี นะฮะ
ที่มาทุบทำลายเผารถยนต์ของเธอแล้วก็ทำร้ายร่างกายนะครับ
ลูกด้วยที่อาคารพาณิชย์ซึ่งเป็นร้านข้าวแกง
ผู้เสียหายบอกว่าสามีจริงพยายามจะพังประตูเข้ามาหาเธอนะ
เพราะเธอไม่ยอมเปิดนะครับคือส่วนรถที่ไฟไหม้เธอบอกเคราะห์ดีนะ
มีนักศึกษาที่เขามากินข้าวอยู่แถวนั้นมาช่วยดับไฟได้ทันครับ
เขาก็เหมือนเอามีดอะค่ะกรีดที่รถ
พอกรีดที่รถเสร็จปุ๊บเขาก็เอาไฟน่าจะจุดกล่องกระดาษนะคะที่อยู่ข้างร้านเนี่ยค่ะ
แล้วก็โยนลงไปในรถอะค่ะ แล้วก็พอดีพอเขาพอเขาเขาโยนไฟมันลุกขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็มีเด็กข้างร้านเขาก็มาช่วยช่วยดับไฟค่ะ

เขาน่าจะหึงหวงอะพี่คือหนูมาค้าขายเนี่ยเขาก็ว่าหนูแบบมาเอากับคนอื่นมาคบชู้มาอะไรอย่างนี้ค่ะก็จะประมาณนี้
ตำรวจบอกว่าโอเคล่ะเป็นผัวเมียกันไอ้คดีทำให้เสียทรัพย์เนี่ยนะเดี๋ยวอาจจะคุยกันได้
แต่คดีวางเพลิงยอมความไม่ได้นะครับแล้วอัตราโทษสูงด้วยครับ